ไม่ใช่อากาศนะเรื่องราวในโลกโซเชียลนะฮะ
ระหว่างศึกสองปบางคนก็บอกเป็นศึกนางงาม
แต่บางท่านก็ไม่นับว่าเป็นศึกนางงาม

แต่ว่าศึกสองปปารีนากับปนัดดา
ยังคงเป็นศึกที่ร้อนแรงอยู่

เพราะว่าคุณ สองชั่วโมง ยี่สิบห้าโพสต์
โอ้โหโพสต์เรียงเป็นตับเลยฮะ

เพราะคุณบุ๋มปนัดดาจริงด้วยใช่ไหมเข้าไปดูแล้ว
คุณบุ๋มปนัดดาก็โพสต์บอกว่าโพสต์สุดท้ายเมื่อคืน

บอกว่าจะขอโพสต์เมื่อคืนนี้โพสต์สุดท้ายแล้วนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ

แล้วก็อย่างที่คุณบุ๋มให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไป
บอกว่าตอนนี้เริ่มสนใจเรื่องการเมืองแล้ว

โอ้โหนี่แค่คุณบุ๋มพูดประโยคนั้นไปคุณเชื่อไหม

สิบเก้าพักการเมืองโทรศัพท์มาติดต่อคุณบุ๋ม

แต่ว่าคุณบุ๋มบอกแบบนี้
บอกว่าได้รับการติดต่อจากหลายพักการเมือง
รุมจีบให้ไปร่วมงานด้วย

บุ๋มคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
เพราะเป็นที่รักของประชาชนดีอยู่แล้ว
และมีบางพักเตือนว่าอย่าไปเล่นตามกระแส
ที่นางสาวปารีนาสร้างขึ้น
แล้วเมื่อเช้าคุณบุ๋มปนัดดาก็โพสต์นะ
โพสต์ในโซเชียลของเธอในเพจของเธอเหมือนกัน
ก็เป็นภาพของเธออยู่กับน้องสุนัขบนรถเนี่ยนะฮะ
ก็ใช้ชีวิตตามปกติสวัสดีวันเสาร์แล้วก็หัวใจ
นะฮะดูคุณปารีนาบ้างดีไหมครับ
คุณปารีนาเนี่ยจะเอาโพสต์ไหนดี
ไล่ไม่ถูกเลยอะ ไล่ไม่ถูกเอาบางส่วนละกัน
เอาโพสต์หนึ่งก่อนคุณปรินาโพสต์เฟซบุ๊ค
ท้าคุณบุ๋มปนัดดาลงสสเขตราชบุรี
ที่เธอเป็นเจ้าถิ่นบอกว่าขออย่าหนีไปลงเขตอื่น
ดีกว่าคุณล้านเท่ายังล้มมาแล้ว
พร้อมติดแฮชแท็กแข่งกับสสปรินา
แล้วก็บางโพสต์บอกอีกทั้งมาพูดว่าจะเป็นสอสอ
ที่ดีให้ดูจนศีระคุณศิระเจนจาคะ
สสพักเดียวกันพักพลังประชารัฐ
ต้องพูดว่าไม่ได้เป็นกันง่ายนะ
ดาราสมัครสอบตกเยอะนะนะฮะ อ้าว ในโพสต์ของคุณปารีณา
ที่ผมไล่อ่านเมื่อเช้านี้ผมคัดบางส่วนมาแล้วกันนะฮะ
เบื้องหน้าแหมธรรมลุยปรินามแต่เบื้องหลังให้คนมาติดต่อ
ขอดีกันเพราะกลัวจะถูกดำเนินคดีหมินประมาท
ดูถูกว่าอยากได้ซีนทั้งที่วันนี้
ปรินาดังกว่าเบลล่าซะอีก เนี่ยดูหน้าจอของเธอเนี่ย โอ้โห
วันนี้เช้านี้โพสต์ด้วยพื้นสีฟ้า
ใช้ความนางสาวไทยเอามงกุฎเอากรุ๊ปไลน์นางสาวไทยมา
ดูถูกคนอื่นอะไรเนี่ยนะฮะส่วนฟ้องฉัน
ฉันก็ฟ้องมาสิประสบการณ์คนละกระดูก
พิมพ์ผิดกระดูดอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วก็มี

มาดูถูกกันสารพัดแล้วสักพักมาร้องไห้
อะไรแบบนี้นะครับเอาแต่ประโยคนึงที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นนะที่บอกว่าเบื้องหนัง
เบื้องหน้าทำมาลุยปรินาแต่เบื้องหลัง
ให้คนมาติดต่อขอดีกันกลัวจะโดนฟ้องล่ะสิ
กลัวจะโดนดำเนินคดีแล้วสิถ้าพาดพิงไปถึงอีกคน
เดี๋ยวคนเขาบอกเอ้ย ใครไป เดี๋ยวโดนอีกนะ

ใครอะไรยังไงอะไรนะครับเออแล้วก็มันมีอีกฮะ
อย่าคิดว่าไม่ได้พูดชื่อใครแล้วจะรอดหากไต่สวนแล้วพบความเสียหาย
แล้วก็รู้ตัวไหมบางคลิปคุณ
เผลอพูดถึงชั้นเต็มว่ากันที่ศาลค่ะ
คุณแล้วแต่ละโพสต์เนี่ยยอดแชร์เยอะมากนะ
เคยออกมาพูดว่าถ้าเป็นเฟซบุ๊คของจริงจะไม่เปิดให้คอมเมนต์
ยกเว้นเพื่อนแต่เชื่อไหมคือหลายคนอะ
อยากจะคอมเมนต์คือแบบมือสั่น
ถ้าไม่ได้ก็ต้องแชร์ไปจะได้ไปคอมเมนต์ที่อื่น
แชร์จากของคุณปรินาเองยอดกี่ครั้งสมมุติร้อยครั้ง
แต่เดี๋ยวว่าไปแชร์จากของคนอื่นยอดเป็นพันครั้ง

ก็ว่ากันเรื่องของเขานะครับ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
บอกว่าพร้อมจะอ้าแขนรับเข้าพักเพื่อไทย
เพราะถือว่าบุ๋มปนัดดาเป็นคนเก่งมีความสามารถนะครับ
ส่วนนายธัญวัฒน์กมลวงวัฒน์สสพักก้าวไกล
บอกว่าจริงแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าสู่สนามการเมือง
หากอนาคตข้างหน้าบุ๋มปนัดดาเปลี่ยนใจ
อยากจะมาร่วมขับเคลื่อนทำงานการเมือง
พรรคก้าวไกลก็พร้อมจะเปิดกว้างนะครับ
ดูที่เพื่อนสอสอด้วยกันนะฮะ
โอ้โหนี่คือคนนี้เขาต้องมาคู่กับคุณปรินา
เป็นแฮชแท็กทีมเดียวกับปรินาอยู่ฝั่งปรินาตลอดค่ะ
ทั้งในส่วนของการเป็นสอสอและในส่วนของกรรมาธิการ
นี่แหละคุณผู้ชมถูกต้อง
คือคุณศิระเจนจาคะสสกทมพักพลังประชารัฐ
ออกมาทักท้วงเพราะว่าคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยพูดไง
ว่าถ้าเป็นแบบนี้คืออยากจะลงสมัครสอสอ
บางคนเป็นดรเป็นดารามาสมัครก็สอบตกมาแล้ว
จะทำให้ภาพสสมันเสีย
ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
อยากจะปกป้อง ความเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ

อันนี้พูดถึงเรื่องของความสวยความงามแล้ว
คุณธันวาไกรเลิกนะคะอดีตสมาชิกพักพลังประชารัฐ
ก็โพสต์ถึงกรณีที่สองสาวออกมาตอบโต้กันนี่แหละ
ท่านบอกว่าหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะว่า
คุณปารีนาตัวจริงสวย
เพราะท่านบอกว่าท่านเคยเจอตัวจริงมาแล้วสองสามครั้ง
คนอายุวัยนี้เมื่อมองที่ตาของเธอบอกได้เลยว่า
ผู้หญิงคนนี้คุณปารีนาเนี่ยไม่ใช่คนโง่แต่ฉลาดมากด้วยซ้ำไป
ก็จะบอกว่าสวยสมวัยนะแล้วก็ฉลาดนะฮะ
ใช่แต่ว่าบางทีการแสดงลักษณะอาการมึนเบลอนั้นน่าจะเป็นการแกล้งทำมากกว่า
ถ้าหากพิจารณาให้ดีสิ่งที่คุณปารีนาเคลื่อนไหว
อาจจะมีวัตถุประสงค์ซ่อนเร้นอยู่แทบทุกครั้ง
รวมถึงกรณีพิพาทกับคุณบุ๋มด้วยก็เหมือนเป็นการกลบข่าว
การแตกแยกและความขัดแย้งของพรรคพลังประชารัฐ

อันนี้ คุณธันวาบอก ช่วง เรื่องของพรรคพลังประชารัฐก็ร้อนแรงอยู่นะ
แล้วมันก็ไปคาบเกี่ยวถึงการปรับคอรมอที่กำลังจะมาถึงด้วย
ใช่นะคะพอกลุ่มสามมิตรหรือกลุ่มอะไรจะโดนอะไรหรือเปล่า
ในส่วนของภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
รัฐมนตรีคนไหนกลุ่มไหนจะโดนปรับนะฮะ
เขาก็จับตามองไปที่ทางพักนะครับ
ค่ะส่วนคุณบุ๋มปนัดดาที่บอกว่าจะลงการเมือง

ที่คนจริงคนกล้าอยากจะมาช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศ
ก็แสดงมุมมองในทัศนะของท่านไป
ส่วนคุณบุ๋มเมื่อคืนเขามีโพสต์มีไลฟ์เนอะ

เขาก็ไลฟ์แล้วก็เอาจริงนะ
คือคนดูเยอะคนแชร์เยอะมาก
ทีแรกคุณบุ๋มพูดตั้งแต่วันที่สี่แล้วไง
ช่วงบ่ายว่าโพสต์นั้นขอเป็นโพสต์สุดท้าย
ที่จะพูดถึงคุณปารีนาแต่เมื่อวาน
มีการออกมาไลฟ์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้

เออก็ใช่ค่ะมาไลฟ์มาพูดถึงเรื่องราวนี้

แล้วเอาจริงตอนท้ายก็มีน้องอันดามัน
นอนที่ตักแล้วก็แบบเหมือนกับคุณบุ๋มก็บอกว่า

ได้รับพลังจากคนที่รักบุ๋มมาเยอะมาก

บุ๋มเสียพลังเยอะเลยช่วงสองวันที่ผ่านมา

เรื่องทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้เหมือนคุยกับแฟนคลับ

เรื่องนี้บางท่านก็สนใจ

กำลังยื่นเสนอในชั้นอนุกรรมาธิการอยู่นะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สนใจสำหรับคู่นี้
เขาบอกว่ามวยอาจจะถูกคู่อะไรประมาณนี้นะฮะ
มันก็กลายมาเป็นประเด็นจริงนะ
แต่ก็จริงก็อยากให้มันจบแล้ว
เพราะว่าหลายคนดิฉันไปนั่งอ่านคอมเมนต์ของแฟนย้อนหลังเนี่ย
ทีแรกนึกว่ามีสองฝ่ายนึกว่ามีสองทีม
แต่พอไปอ่านดูทำไมคอมเมนต์ไปในแนวทางเดียวกันหมดเลย
ทีมนี้หนักไปทางคุณบุ๋ม ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือเกินเก้าสิบ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาก็ได้นะครับ
เบาแต่คอมเมนต์ในเฟซบุ๊คจริงคือแรงมากเลยนะ

โอ้โหหนักทั้งนั้นเลยดุเดือดเลยนะฮะ